ส่วนอีกหนึ่งข่าวข่าวนี้ก็ต้องบอกว่าเธอต้องออกมาเคลียร์กันนิดหนึ่ง
เพราะว่าสาวเอมมี่แม็กซิมเนี่ยถูกตกเป็นเป้า
ว่าเธอเป็นมือที่สามที่ทำเอา
คุณแมนการินกับคุณเกลดาเนี่ยมีปัญหากัน
เพราะคือคุณเอมมี่เนี่ยเธอออกมาแฉว่า
แชทมาขอจ่ายเงินให้เธอหมื่นห้า
กับการให้เธอเปิดกล้อง

เรื่องนี้เอมมี่บอกเลยจะสร้างกระแสหรือเปล่า

จะให้เงินอย่างนั้นอย่างนี้จริงหรือเปล่า
ฟังจากปากของเอมมี่กันเลยจ้า
จริงมีคนทักเยอะมีคนปลอมเป็นลูกเอมมี่ก็มีนะคะปลอมเป็นลูกชายก็มีค่ะ

ขายเสื้อผ้ารองเท้าขายทุกอย่างสเปเหระเขา
แล้วเวลาคนลูกค้าคุยเนี่ยก็คือคุยกับเอมมี่โดยตรงเลย
เพราะฉะนั้นเขาก็สามารถที่จะแอดมาได้
หนูเชื่อก็ได้ว่าเป็นพี่แมนจริงอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ว่าหนูเลือกที่จะไม่เชื่อว่าเป็นพี่แมน

แค่อยากจะให้ทุกคนเห็นว่าแบบ

อย่าเอาเรื่องต่ำมาทำกับพี่ชายเอมมี่ค่ะ

เพราะว่าจริงแล้วเนี่ยคุณเกลก็บอกเองว่า
ข้อความที่พูดกันเนี่ยไม่ใช่คุณแมนแน่นอนนะคะ

กำลังนั่งคล่อมนี่
เจสซิก้าเป็นนักร้องหญิงหน้าใหม่

คิดถึงไม่เคยง้อใครขนาดนี้นะ
แล้วก็ติดแฮชแท็กว่าหญิงรักหญิง

เพราะว่านี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งของเพลงปล่อยมือ

มี่เธอบอกว่าเธอมีแฟนแล้ว

แล้วเขาบอกคบกันมานานสี่ปีแล้วนะ
มี่กันดูจ้ะ มันเป็นเรื่องเราแหย่เล่นกันนะคะเราสนิทกัน
คือจริงแล้วในเพลงปล่อยมือมันมันใช้ได้ทั้งหญิงและชาย

เอมมี่ชอบแกล้งพี่เจสสิก้าแบบนี้อยู่แล้ว
เราแห่เล่นกันปกติเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
แล้วก็เป็นการช่วยพี่เขาโปรโมทเพลงด้วย
คือจริงส่วนตัวเอมี่มันมีแฟนน้องขวัญทุกคนก็รู้อยู่แล้วนะครับ

ก็จริงถ้ารู้จักแบบเรียนรู้กันกับน้องมาก็สี่ปีแล้วค่ะ
แต่แบบคุยจริงจังก็ก็เมื่อเมื่อเมื่อเมื่อกลางกลางปี จริงๆความรักเป็นสิ่งสวยงามค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพศอะไรเนาะ หญิงรักหญิงก็ไม่ผิด คุณขวัญใช่ไหมคะ? อืม